ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ
มีรูปแล้วก็พาดหัวตัวรองลงมาบอกว่า
บิ๊กจิ๋วทำฮือฮาแต่งเมียใหม่ตอนแปด
ก็เป็นภาพที่บิ๊กจิ๋วกำลังดื่มน้ำ

แต่อันนี้เป็นภาพที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นหนังเรื่องใหม่ไหมครับคุณ

ชื่อว่ารักครั้งใหม่ของพ่อใหญ่
คือเรื่องของเรื่องมาจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
บ้านอรไทยพลเอกชาวลิตอรไทยสรการยงใจยุทธ
มีการโพสต์ข้อความว่าสำคัญที่สุดสำหรับเรา
นามสกุลยงใจยุทธแล้วก็ลงวันที่คือ สิบเก้า พฤษภาคม
แล้วก็มีภาพฝ่ายหญิงมอบพวงมาลัยให้กับพลเอกชาวลิต

แล้วก็มีการอัปเดตรูปโปรไฟล์ใหม่เป็นภาพจับมือกับพลเอกชาวลิต

แชร์ภาพกันมากมายนะตอนนี้ในโลกโซเชียลนะครับ

แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าบิ๊กจิ๋วนี่
มีหย่าร้างกับคุณหญิงหลุยคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับเพราะว่าไม่มีข่าวนี้ออกมานะก่อนหน้านี้
ค่ะ แต่ว่าล่าสุดในทีมข่าวของเราก็ได้สอบถาม
ทางด้านบิ๊กจิ๋วก็ยอมรับนะคะว่า
ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้จริงเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
แล้วก็อยู่กินร่วมกันแต่ว่าเพิ่งจดทะเบียนสมรสเนี่ย
พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังวันเกิด
ซึ่งได้อย่าขาดกับคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ
ภรรยาเก่าเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ปรากฏเป็นข่าว
รวมถึงย้ายออกจากบ้านพักซอยปิ่นประพาคม

ซื้อบ้านใหม่แถวเกษตรนวมิน

จิ๋วก็บอกว่าไม่ได้ออกมาจากคนรักของตน
แต่น่าจะมาจากผู้ที่ไม่หวังดี
คนรักคนใหม่มีความใกล้ชิดดูแลกันมาตลอด

ตกลงอยู่ร่วมกันแบบสามีภรรยา
แล้วก็ให้เกียรติฝ่ายหญิงพาออกงานสังคมตลอดนะคะ
เท่ากับตอนนี้คุณอรไทยก็เป็นภรรยาใหม่

ก็ทีมข่าวของเราพยายามที่จะติดต่อสอบถามไปยัง

แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้
ผู้ใกล้ชิดคุณหญิงพันเครือชี้แจงว่าคุณหญิงพันเครือ
ป่วยด้วยอาการท้องเสียเข้ารับการรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์มา สาม วันแล้วนะครับ
ทีนี้คนใกล้ชิดของพลเอกชาวลิตก็ระบุนะคะ
ว่าพลเอกชาวริสกับนางสาวอรไทยคบหากันมานานแล้ว
แต่ว่าเพิ่งจะมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการ
ครบรอบวันเกิด แปดสิบหก ปีที่ผ่านมา
ที่เป็นคนในครอบครัวมีทั้งบุตรชายแล้วก็ลูกสะพ้าย

พลเอกชาวลิตก็เดินทางไปเยี่ยมสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
รวมถึงพานางสาวอรไทยเดินทางไปแนะนำตัวด้วยนะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะครับว่านางสาวอรไทยปรากฏตัวข้างกายพลเอกชาวลิศ
หน้าสื่อมวลชนครั้งแรกเมื่อวันที่พลเอกชาวลิศแถลงข่าว
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับหลังแถลงข่าวเสร็จสิ้นทั้งสองคนก็นั่งเคียงคู่กันที่โต๊ะอาหาร
โดยเจ้าของร้านได้จัดงานอวยพรวันเกิดครบรอบ แปดสิบหก ปีย้อนหลังให้พลเอกชวลิตด้วยนะครับ
ส่วนนางสาวอรไทยได้ดูแลหยิบจับอาหารแล้วก็ป้อนน้ำดื่มให้กับพลเอกชาวลิตอย่างใกล้ชิด
วันนี้ภาพของการป้อนน้ำดื่มให้บิ๊กจิ๋วก็เลยกลายเป็นภาพในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็ในวันนั้นเองนะฮะพลเอกชาวลิตยังกล่าวทำนองทีเล่นทีจริงกับสื่อบอกว่าจะแต่งงานใหม่นะ
ตอนนั้นสื่อก็ยังไม่เชื่อยังไม่ได้คิดอะไรนะครับ
สำหรับนางสาวอรไทยสรการยงใจยุทธหรือว่าอรไทยสรการหรือว่าอรไทยเทียนอุทก
เป็นบุตรสาวของนายนิพนธ์สรการอดีตนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านสุราธานี และอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ขณะที่พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์อดีตนายยกรัฐมนตรี

ครั้งที่สองกับภรรยาชื่อพิมนิพามนตรีอาพร
และครั้งที่สามก็คือกับคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ์
และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสมรสครั้งที่สี่นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามท่านนายกค่ะ

เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนายกจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงค่ะ

ผู้หญิงอะ นั่นแหละค่ะ รู้จักไหมคะ สรการเป็นอดีตสวลูกของอดีตสว เหรอ โชค ขอให้โชคดี อยากอยากมีแบบนี้

โอ้